มาติดตามช่วงถอดสูตรกันบ้างนะครับ
กลินสารสินประธานกรรมการหอการค้าไทยลำดับที่ ยี่สิบสี่
ก้าวเข้ามารับตำแหน่งในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับ
มีภารกิจท้าทายก็คือว่าการนำพาองค์กรเข้าสู่โลกที่เป็นยุค สี่

แต่ว่าทุกคนนั้นต้องปรับตัวแบบไม่มีเงื่อนไข
ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
กลินสารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทย
และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคนใหม่
เข้ามารับหน้าที่ผู้นำสถาบันอันเก่าแก่แห่งนี้
โดยเริ่มจากการสารต่อภารกิจสำคัญ
พัฒนาศักยภาพของสมาชิกที่มีจำนวนนับแสนรายทั่วประเทศ
เครือข่ายสมาชิกให้เข้มแข็ง
ระดับจังหวัด ระดับประเทศและต่างประเทศ
พร้อมเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน
เสริมจุดแข็งของการค้าและบริการยุค สี่จุด
ตอนนี้ก็แต่ละคนพูด สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ น่ะ

คือสามารถเอาเรื่องความรู้ต่างๆนะครับ

เอาพวกดิจิทัลเข้ามาช่วยได้ไหมอะไรต่างๆมา
อันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะทำในอนาคต
ก็อันแรกก็คือด้านเกษตรและอาหารนะครับเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องที่สองเรื่องการค้าและการลงทุนนะครับ
เรื่องที่สามคือเรื่องท่องเที่ยวและบริการ
สิ่งสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้
ประธานหอการค้าไทยย้ำว่าทุกคนต้องเร่งปรับตัวอย่างไม่มีเงื่อนไข
ผมถือว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้หอการค้าของเราเนี่ยทุกคนคือว่าเป็นคนรุ่นใหม่
แต่คนรุ่นใหม่ที่อายุอายุอายุมากก็ได้นะนะครับก็มีหลายๆท่านก็อายุเจ็ดสิบก็หลายคนนะครับหกสิบ เจ็ดสิบ
ก็หลายคน แต่พวกท่านพวกนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
รุ่นใหม่คืออะไรเปิดใจกว้างนะครับ
เปิดใจกว้างยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อันนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งในคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ย
เราก็ใช้คนให้เป็นใช้เรื่องให้เป็นใช้ข้อมูลให้เป็น
นั่นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมี
แต่ละหอการค้าตอนนี้เราจะมี กรรมการหอการค้าทั้งหมดแล้ว
เราจะมีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่เรา train ขึ้นมานะครับ
พวกนี้จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เอามาในอนาคต
เราจะเทรนให้มาทดแทนคน คนณปัจจุบัน
หลักการทำงานสำหรับประธานหอการค้าไทย
คือความโปร่งใส ตรวจสอบได้
และให้ความสำคัญกับทรัพยากรบุคคล

ที่บ้านพักส่วนตัวใกล้เขาใหญ่
สงบเงียบท่ามกลางธรรมชาติ

ที่ปลูกและดูแลด้วยตัวเอง
ผมชอบป่านะครับ

ถ้าว่างนะครับจะมาบ้านเขาใหญ่นะครับ
ก็มาสบายมาปลูกต้นไม้
ไปดูความเติบโตต้นไม้เป็นไง
นะครับแล้วก็ปลูกผลไม้ปลูกดอกไม้ต่างๆ
อย่างน้อยต้องมาเขาเรียกว่าเติมน้ำมันให้ชีวิต
ให้ชีวิตเวลาดูต้นไม้ต่างก็

ทุกโตทุกวันก็เติบโตขึ้นมา
ล็กๆน้อยๆหรือว่ามีมาลงแมลงกลับมา

มีการตัดแต่งให้โตโตขึ้นมานะครับ

ผมมาเรียนรู้เรื่องเรื่องธรรมชาติด้วยที่นี่

คือการทำวันนี้ให้ดีที่สุด
และสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับตัวเองทุกวัน
คือทำอย่างไรเนี่ยให้ดีที่สุดในทุกวันนะครับ
ก็บอกพยายามบอกน้องๆว่าพยายามต้อง

อาจจะเป็นเรื่องส่วนรวมครอบครัวต่าง
ก็สำคัญมากๆนะครับเพราะเราชีวิตเราสั้นมากนะครับ

นะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรได้เพื่อสังคม

ก็ยิ่งต้องต้องทำต้องรีบทำด้วยนะครับ